คุณผู้ชมจำวลีที่พูดว่า
จะไม่มีการเลื่อนฉีดวัคซีนได้ไหมครับ

วัคซีนจะเต็มแขนคนไทยจำได้ไหมครับ

แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเพราะว่าคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
เขาเอาพยานหลักฐานเหล่านี้นะครับ
ไปแจ้งความกับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
บอกว่าอันนี้คุณอนุทินทำผิดพรบคอม
เอาข้อมูลอันเป็นเท็จไงเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับ
เขาเอาพยานหลักฐานภาพข่าวจากสื่อมวลชนนี่แหละครับ
แล้วก็การประกาศเรื่องการฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลต่าง
รวมถึงการให้สัมภาษณ์ของนายอนุทินชาญวีรกูล
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ไปให้กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะฮะ
ดำเนินคดี ฐานผิดกฎหมายคอมพิวเตอร์

เป็นการนำข้อมูลอันเป็นเท็จนี่แหละฮะ

โดยเฉพาะการออกมาให้สัมภาษณ์ว่า
จะไม่มีโรงพยาบาลใดเลื่อนการฉีดวัคซีน
แต่ปรากฏว่าหลังการให้สัมภาษณ์
โรงพยาบาลต่างโพสต์ข้อความการเลื่อนฉีดวัคซีน

คุณอัจฉริยะระบุแบบนี้บอกว่า
ไม่ใช่แค่เรื่องการพูดการเลื่อนฉีดวัคซีน
แต่คุณอนุทินยังเคยพูดเท็จ
ว่าคนไทยจะมีวัคซีนเต็มแขนและเต็มโรงพยาบาล
แต่สิ่งที่เต็มโรงพยาบาลเวลานี้คือผู้ป่วยและผู้เสียชีวิต
ไม่เป็นไปตามที่นายอนุทินพูด
รวมถึงประเด็นที่นายอนุทินออกมาพูดเรื่อง
คือเพิ่งพูดเมื่อเมื่อวานนี้เรื่องมุมกล้อง
มุมกล้องประชาชนไปฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อมันแน่น
ท่านพูดประมาณบอกว่าช่วงเช้าอะ
เฉพาะช่วงเช้าช่วงบ่ายมุมกล้อง มันทำได้ ในเรื่องนี้
ท่านพูดประมาณนี้นะฮะคือคุณอัจฉริยะบอกว่า
มันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมเพราะคำพูดของคนระดับรอง
นายกรัฐมนตรีย่อมเป็นที่จับตาของประชาชน
นอกจากนี้ยังต้องการให้นายอนุทินนั้น
ออกมาชี้แจงเรื่องปริมาณวัคซีนที่มีข้อมูลว่า
จังหวัดบุรีรำเนี่ยได้รับวัคซีนมากที่สุดจริงไหม
โดยมีพนักงานสอบสวนของปอทมารับเรื่อง
แล้วก็พนักงานสอบสวนก็สอบปากคำเบื้องต้นเอาไว้
แล้วก็รับเรื่องแล้วเดี๋ยวจะส่งให้
ผู้บังคับบัญชาพิจารณาต่อไปครับ